หลายคนระบายออกมาผ่านไลน์หน้าจอรวมทั้ง เฟซบุ๊กไลฟ์
เมื่อวานนี้โชคไม่ดีเลยหน้าไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นพาคุณผู้ชมนะคะไปมีรอยยิ้มกับคนที่โชคดี
ดูแล้วจะได้เป็นกำลังใจไง ร่วมแสดงความยินดีด้วย
แล้วก็นี่แหละค่ะให้คุณผู้ชมดูว่าโชคเข้าได้ทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นคนแก่เด็กวัยกลางคนเข้าหมดเลย
เพราะเมื่อวานนี้มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเยอะจริง
รายแรกที่ระหารทรายบุรีรำค่ะอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นวัยกลางคนนะ
คุณบุญเย็นอยู่กับคุณพ่ออายุ แปดสิบหก ปีนะคะอยู่ด้วยกันสองคน
บ้านเป็นหลังเก่าเป็นเพลิงเล็กทำจากสังกษีค่ะ
คุณอำภัยเล่าว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาพาคุณพ่อไปหาหมอที่โรงพยาบาลละหารทราย
จากนั้นมีญาติซึ่งเป็นพระบอกให้ซื้อลอตเตอรี่เลขท้าย
ซึ่งเก้าสามแปดเอามาจากไหนล่ะไปตรงกับป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์ของเขาไง
เขาก็เลยชี้ให้ดูแบบนี้ก็เลยซื้อเก็บไว้
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะพอประกาศรางวัลเขาบอกดีใจมากเลย
เอาไปฟังเสียงคุณอำภัยค่ะ หลวงพ่อแกให้มาก็มาตรงทะเบียนรถมอไซค์ผมพอดี
ผมก็เลยไปถามหาเลขตัวนี้ซื้อ ซื้อไว้ เพื่อได้ลุ้นกับเขา

ผม ตามมอไซค์มา ก็ไม่ได้ตามครับ
เพิ่งซื้อเหรอมอไซค์เนี่ย ซื้อมานานแล้วล่ะ
เนี่ยคุณอำภัยบอกว่าทั้งแผงน่ะเหลือ
ถามว่าเงินเนี่ยจะเอาไปทำอะไรเอาไปทำบุญให้กับแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว
คุณพ่อก็แก่ชะลามากแล้วไปโรงพยาบาลบ่อย
เงินนี้แหละจะเก็บไว้พาคุณพ่อไปหาหมอแล้วก็สร้างบ้านใหม่
ดีค่ะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ
คุณผู้ชมจะบอกว่าคนจะรวยเนี่ยช่วยไม่ได้จริงนะ
ทำยังไงมันก็รวยเหมือนคนนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าคุณปาริสนาใบพิมายอายุสามสิบหกปี
เป็นแม่ค้ารับผ่อนทองคำที่ศรีราชาชนบุรี
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สองใบรับหน่อสิบสองล้าน
เธอเล่าให้ฟังคุณผู้ชมบอกว่าเธอเนี่ยปกติแล้ว
ซื้อเลขท้ายแปดสามซื้อแบบนี้ทุกงวด
แต่งวดนี้หาซื้อแปดสามไม่ได้
จนกระทั่งเมื่อวานนี้คือหนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
ไปเจอแม่ค้ามือใหม่หัดขาย
แม่ค้าลอตเตอรี่ก็คือนางสาวรุ้งนภามโนรัฐอายุสามสิบแปดปี
ขายลอตเตอรี่เป็นงวดแรก
บอกว่าพยายามหาซื้อแปดสามมันไม่มี
ก็เลยมือใหม่หัดขับมือใหม่ป้ายแดงบอกว่า
ซื้อสามแปดแล้วกันช่วยหนูหน่อยประเดิมหนูหน่อย
สุดท้ายเธอซื้อมาค่ะเลขท้ายสองตัวสามแปดสองใบ
เอ้า มันไม่ได้ถูกเลขท้ายอะสิ
มันไปถูกรางวัลที่หนึ่งโดนเข้าไปเต็มรับเข้าไป

คุณปราณิสราบอกว่าหลังจากนี้ต้องควานหาแล้ว
ก็คือคุณรุ้งนภาจะพาเธอไปเลี้ยงข้าว
แล้วจะมอบเงินให้เธอหนึ่งแสนบาท
เพราะถือว่าเธอเป็นคนเอาโชคมาให้
เราก็ถามต่อว่าเอ๊ะจะขาย

ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ

ก็ยังคงทำงานตามปกติแล้วก็จะนำเงินรางวัลที่ได้
ไปถ่ายที่คืนในจังหวัดบุรีรำแล้วไปซื้อบ้านซื้อรถ
และจะเดินทางไปทำบุญเก้าวัด อ่าอันนี้อนุโมทนาสาธุด้วยอีกแล้วกัน

อันนี้เป็นวัยกลางคนสองรายแล้วใช่ไหมมาดูรายนี้กันหน่อยคุณ
สิบหกปีเดี๋ยวนี้เด็กเขาถูกรางวัลที่หนึ่งได้แล้วนะคะ
เนี่ยค่ะนางสาวพินเพชรประสงค์ผล
เป็นนักเรียนมสามค่ะโรงเรียนอรัญญประเทศ
ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบคนนี้รับสิบสองล้านบาท
น้องพินเพชรเล่าให้ฟังว่า
คือตัวเองทำงานเป็นอาสากู้ภัยร่วมกับคุณพ่อ
พ่อชื่อว่าคุณสุจินเนี่ยนะคะที่มูลนิธิกู้ภัยอรัญญประเทศ
ทำมาหลายปีแล้วส่วนลอตเตอรี่ ที่มาที่ไปเป็นยังไง
ไปซื้อมาจากแผงใกล้ใกล้มูลนิธินั่นแหละเลือกซื้อเลขท้ายสามแปด
คือมีเลขในใจและไปตามหาแค่สามแปดเท่านั้น
ไม่ได้คิดว่ามันจะไปถูกรางวัลใหญ่แบบนี้ซึ่งเธอก็ดีใจมากนะคะ
และตอนนี้พ่อพาไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ต่อกันที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะอ่าคุณผู้ชมนี่ค่ะ
เศรษฐีใหม่ป้ายแดงคู่สามีภรรยาดวงเฮงนะคะ
รับกันไปเลยงวดนี้หกล้านบาทอืม
คนดวงเฮงก็คือนายบุญยฤทธิ์และนางยานิดาจันสีทั้งคู่เนี่ย
สี่สิบสอง ปีค่ะเป็นเจ้าของร้านเมไฮโดรลิก
ริมถนนสุวรรณสอนในพื้นที่บ้าน โขงแขกโค้งแขกตำบลบ้านนานะคะ
เมื่อวานนี้เพื่อนฝูงก็ไปร่วมแสดงความยินดีกันเยอะ
คุณบุญยฤทธิ์เล่าบอกว่าเคยเป็นลูกจ้างที่ร้านไฮโดลิกมานานหลายปีแล้ว
สุดท้ายตัดสินใจอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็เลยมาเช่าอาคารพาณิชย์ที่นี่แหละ
เปิดเป็นร้านของตัวเองได้สักประมาณแปดเดือนที่ผ่านมาก็ซื้อลอตเตอรี่เลขท้าย
สามแปดเนี่ยเป็นประจำซึ่งเป็นเลขที่ร้าน ซื้อทีนึงก็หลายใบแล้วค่ะ ค่ะ
ครั้งนี้ก็เหมือนกันสุดท้ายถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
เขาบอกว่าแน่นอนว่าต้องไปทำบุญก่อนแล้วเงินจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูก
รวมทั้งเอาไปใช้หนี้ใช้สินและทำธุรกิจต่อไปยินดีด้วยค่ะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะนางสุภารัตน์สุขเท้าชาวบ้านตำบลท่าเดื่ออำเภอดอยเต่า
คนนี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งใบหกล้านบาทลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะคะ
มีญาติมีเพื่อนฝูงมาร่วมแสดงความยินดียิ้มแฉ่งแบบนี้เลยนะคะคุณสุภารัตน์
แล้วก็เล่าให้เราฟังบอกว่าซื้อลอตเตอรี่มาจากตลาดตั้งใจว่าอะ
ถูกรางวัลเลขท้ายก็พอในใจคิดแบบนั้นแต่สุดท้ายดวงดีกว่านั้นค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งรับไปเลยหกล้านหลังจากนี้จะเอาเงินไปใช้หนี้ก่อน
แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการประกอบอาชีพแบ่งไปทำบุญแล้วก็ใช้ในช่วงบั้นปลายของชีวิตนะคะ
อีกหนึ่งคนคนนี้หกล้านบาทเหมือนกันค่ะนางนิตยาสิทธิเจริญอายุห้าสิบสามปี
เป็นพนักงานบัญชีของบริษัทจำหน่ายรถยนต์ในยะโสธร
เธอเล่าว่าเดิมเป็นชาวกาลสินมีครอบครัวก็ย้ายจากกาลสินมาอยู่ยะโสนี่แหละ
อยู่หลายปีและอาชีพเสริมทำกับข้าวไปขายที่ปั๊มน้ำมัน
เช้าเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้ค่ะระหว่างไปขายกับข้าว
มีคนมาขายลอตเตอรี่บอกว่าให้ช่วยซื้อหน่อยเหลือใบสุดท้ายแล้ว
เธอก็เลยช่วยซื้อ กระทั่งช่วงเย็นค่ะเอามาตรวจดูซิ
อ้าวถูกรางวัลที่หนึ่งเธอบอกเธอดีใจมากเลยค่ะ
เราก็ดีใจกับคุณผู้ชมท่านนี้ด้วยนะคะที่สกลนครโอ้เยอะจริงนะ
งวดนี้เนี่ยนะคะเศรษฐีนีใหม่อีกหนึ่งราย
คุณจินดาสุติวรอายุสามสิบสามปี
ชาวอำเภอวานอนนิวาสค่ะเป็นแม่ค้าออนไลน์
คนนี้รับไปหนึ่งใบหกล้านบาท
เล่าว่าซื้อลอตเตอรี่มาจากในตลาดดีใจมาก
ที่ได้โชคใหญ่นี่เป็นโชคที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต
ตอนนี้นะคะเธอต้องเลี้ยงดูลูกแฝดวัยสิบเดือน
ซ้ำต้องจ่ายค่าเช่าบ้านเดือนละแปดร้อยบาทด้วย
ส่วนเงินรางวัลที่ได้เอาไปใช้หนี้ก่อนเลยค่ะ
แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาลูกแฝดด้วยนะคะ

น่าจะมาจากการที่เธอขอยกมือไหว้พญาวานอนมาโดยตลอด

มีคนเคยมาเข้าฝันแล้วก็บอกเลขตัวนี้ด้วยค่ะ

ทีมข่าวแวะไปที่ร้านอาหาร
หน้าร้านบุญยรัฐเฟอร์นิเจอร์ในอำเภอเมือง

ไปสอบถามว่ามีใครโชคดีไหมมีใครถูกรางวัลไหม
หลังจากกลุ่มแม่ค้าเขาได้เลขเด็ด

เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเลขที่คางคกให้เนี่ยก็คือ สอง สาม แปด แล้วก็ศูนย์
แต่ปรากฏว่าร้านต่างเก็บร้านเงียบเลยเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์
นายนิยมนันสิริอายุสามสิบเจ็ดปีเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์บอกว่าส่วนตัวเชื่อว่า
คางคกที่ออกข่าวไปเนี่ยมาให้โชคแน่แน่เลยและคิดว่าหน้าเขาเขาเนี่ย
จะเป็นคังคกเจ้าที่แล้วเมื่อเช้าคางคกตัวนี้
ให้โชคสามแปดเนี่ยมันยังนั่งอยู่ที่เดิมอยู่เลย
ก็คือข้างกระถางต้นไม้นะคะแต่ว่าตอนนี้หลังจากนั้นแล้วเนี่ย
ไม่รู้มันหายไปไหนแล้วค่ะเอาก็เชื่อว่าใครที่ดูข่าวของไทยรัฐ
ก็น่าจะได้ตัวเลขนี้ไปเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะเพราะเราก็นำเสนอเหมือนกัน
ปิดท้าย ที่วัดอ่างทองพัฒนาค่ะในจังหวัดกำแพงเพชรที่อำเภอคลองขุงเนี่ยนะคะ
มีชาวบ้านทยอยเอาของไหว้ไปแก้บนไปแก้บนแม่ตะเคียนสามพี่น้องค่ะ
หลังจากได้รับโชคสมใจและจุดนี้เนี่ยนะคะก็มีคนถูกรางวัลหลายคน
ก่อนหน้านี้วันเสาร์ที่ผ่านมาชาวบ้านมาไหว้ขอพรตะเคียนสามพี่น้อง
ร่างทรงเขาก็ยกมือยกไม้ใบ้เลขบอกไปแปดสามคนก็ไปกลับสิคะ
เวลาเขาซื้อเขาก็ต้องกลับด้วยนะสามแปดก็เลยทำให้ชาวบ้านได้โชคได้ลาบกันทั่วหน้า
เขาบอกถูกกันยกหมู่บ้านขณะที่ร่างทรงก็ได้แจ้งชื่อของ
ตะเคียนสามพี่น้องนี่แล้วนะคะชื่อว่าแม่เกดสุวรรณ
แม่จันทรและแม่กันนิกาค่ะอ่าสรุปให้ฟังทั้งหมดว่ามีคนถูกรางวัล
ประมาณนี้แต่ว่าบางคนเขาก็ไม่อยากออกสื่อนะ
น่าจะมีมากกว่านี้แหละ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ออกสื่อและไม่ออกสื่อนะคะ
คุณผู้ชมชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอไม่เป็นไร
รอลุ้นงวดหน้านะสำหรับคนที่พลาดหวังไปนะคะ